เอาละครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูธุรกิจปลูกดอกดาวเรืองกันหน่อยคุณผู้ชมต้องบอกว่ารายได้หลักล้านบาทนะครับเป็นของเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกว่าสิ่งสำคัญคือต้องไปหาตลาดรองรับก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจอันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากทำให้สามารถอยู่ได้แม้ว่าเจอกับเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจนะครับติดตามจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ ดาวเรืองพันเทวีที่กำ
ออกดอกสีเหลืองทองอร่ามเต็มพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ สร้างรายได้ให้กับสุพินโยใจมั่นเกษตรกรตำบลกลางดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาได้ถึงปีละสองล้านบาท ก่อนหน้านี้สุพินโยเป็นหนุ่มโรงงานและทำสวนมะม่วงแต่ได้ผลผลิตไม่ดีและการแข่งขันสูงจึงใช้ประสบการณ์ที่ผิดพลาดหันมาศึกษาตลาด
ดาวเรือง เพราะเห็นว่าเป็นไม้ดอกที่คนไทยนิยมใช้ทำกิจกรรมทางศาสนา แถมยังปลูกง่าย และลงทุนไม่สูง เฉลี่ย สองถึงสามหมื่น บาทต่อไร่ แต่ให้ผลผลิตดีโดยใช้เวลาปลูกเพียงแค่ สี่ เดือนเท่านั้น
ดาวเรืองหนึ่งต้นจะออกดอกได้ สิบห้าถึงยี่สิบ ดอก
แต่ละปีสามารถตัดส่งขายปากคลองตลาดได้ แปดหมื่น ตัน ราคาขายก็ขึ้นอยู่กับขนาดของดอก
เฉลี่ยเริ่มตั้งแต่ แปดสิบ สตางค์ถึง หนึ่งบาทแปดสิบ สตางค์ต่อดอก
จากต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบ สตางค์ต่อดอก สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละ หนึ่งแสน บาท
ลับสำคัญที่สุพิญโยบอกว่าทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือ
การมองหาตลาดรองรับสินค้า และความต้องการของตลาดก่อนลงมือทำธุรกิจ
จากที่มีรายได้ปีละหลักแสน มาวันนี้ดาวเรืองสร้างรายได้ให้กับเขา ปีละหลักล้านบาทค่ะ
หาตลาดก่อน แล้วก็แหล่งน้ำ
ถ้าแหล่งน้ำเรามีเออว่าน้ำเนี่ยมันมีทั้งปีแน่นอน
คุยกับแม่ค้าที่ว่าเขาซื้ออยู่ในตลาดปากคลอง
คุยปุ๊บก็เขาบอกว่าทำรอบใหม่คนใหม่ก็ต้องซื้อเม็ดเป็นเงินสดนะ
แล้วก็พอเราได้ผลผลิตก็ตัดเข้ามานี่แหละเอามาที่ร้านนี่แหละ
ต้นดาวเรืองที่สมบูรณ์สังเกตง่ายๆหนึ่งต้นจะแตกช่อได้มากสูงสุด สี่ถึงห้า ช่อ
นอกจากนี้ยังทนสภาพอากาศแล้ง แข็งแรง
ลองทดสอบได้จากการขยำดอกแล้วไม่ยุบตัว
และฐานดอกไม่แตกแสดงว่าเกษรแข็งแรงค่ะ
ดอกดาวเรืองที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นดอกไซส์ขนาดจัมโบ้ค่ะ
หรือว่าใหญ่เท่ากับฝ่ามือของดิฉันเลยนะคะ
ซึ่งดอกดาวเรืองดอกนี้เนี่ยสามารถทำราคาได้สูงสุดถึงหนึ่งบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ
เทคนิคที่เกษตรกรนำมาใช้นะคะในการที่จะปลูกแล้วได้ดอกใหญ่ๆแบบนี้
ก็คือการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีมีคุณภาพ
เพราะนอกจากจะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรแล้ว ยังตอบโจทย์ความต้องการของตลาดด้วยค่ะ
เล็ดพันธุ์ที่ดีต้องอาศัยภาคเอกชนวิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์ขึ้น
เพื่อให้เกษตรกรปลูกและได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ
สามารถต่อรองราคาในตลาดได้ด้วย
ภายในปีนี้เราน่าจะได้เห็นพันธุ์ที่ตอบโจทย์ของหน้าหนาวนะครับ
ว่าอย่างที่เรียนไว้ก็คือว่าถ้าหน้าหนาวดอกดาวเรืองเนี่ยจะออกดอกเร็วดอกเล็กต้นเตี้ย
เพราะฉะนั้นนี่คือข้อจำกัดของดาวเรืองในช่วงหน้าหนาวในขณะที่ความต้องการของตลาดยังมี
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพันธุ์ที่ตอบโจทย์หน้าหนาวได้ ซึ่งเร็วๆนี้นะฮะทางสอนแดงก็จะออกมาเนี่ย
ที่เป็นพันธุ์สามารถปลูกในช่วงวันสั้นหรือหน้าหนาวได้เนี่ยก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรสำหรับผู้ปลูกดาวเรือง
ดาวเรืองถือเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งมีตลาดรับซื้อตลอดทั้งปีคิดเป็นมูลค่า สองพัน ล้านบาทต่อปีโดยร้อยละเก้าสิบขายในประเทศที่เหลือส่งออกไปยังสิงคโปร์อินเดียอินโดนีเซียและมาเลเซียและยังมีแนวโน้มเติบโตได้อีกในอนาคตค่ะ
สิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน